แล้วก็ในส่วนของจังหวัดสงขลาเองนะครับ

เดี๋ยวเราไปติดตามความเคลื่อนไหว

ที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะคะ
ขณะที่คลื่นลมแรงนะคะแล้วก็มีฝนตกลงมาแล้วคลื่นก็สูงด้วยนะคะ
จากการสอบถามชาวบ้านนะคะ บอกว่าคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
คุณผู้ชมสังเกตได้นะคะจากหน้าจอไทยรัฐตอนนี้นะคะ
คลื่นค่อนข้างที่จะสูงค่ะแต่ชาวบ้านนะคะบอกว่าถึงจะมองด้วยตาคลื่นสูงก็จริงค่ะ
แต่ว่าถ้าจะ หนักจริงๆเนี่ยนะคะคลื่นจะต้องสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรค่ะ
เมื่อคลื่นสูง สี่ถึงห้า เมตรนะคะ คลื่นก็จะซัดขึ้นมาท่วมบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ละค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีคลื่นสูงมากถึงขนาดที่ชาวบ้านจะต้องอพยพนะคะ
ยังคงมีชาวบ้านค่ะปักหลักอยู่ที่ บริเวณริมหาดนะคะ
ก็มีอีกประมาณ สองสาม ครัวเรือนค่ะ ขณะที่หลายคนค่ะก็ได้อพยพไปอยู่บ้านญาติแล้วด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับชาวบ้านนะคะ ที่อยู่ห่างจากทะเลประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้น
ก็ยังคงปักหลักเกาะติดสถานการณ์อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ
น้ำท่วมทุกปีไหมคะอยู่ติดทะเลแบบนี้ค่ะ น้ำน้ำพ้นไม่ท่วมแต่ว่าน้ำทะเลมันขึ้นทุกปี
ก็คือว่าถ้าคลื่นสูงก็คือจะซัดขึ้นมาทั่ว

พายุปลาบึกเนี่ยนะคะ บริเวณตรงนี้ก็คาดว่าจะได้รับผลกระทบเช่นกันใช่ไหมคะ

อืมอืม Ni ben ma top teng.

คือถ้าเข้าตะลุ่มพุกชัวชัวนี่คือเราจะต้องอพยพ

ไม่ได้นอน เฝ้าระวังทั้งคืน
คือน้ำท่วมตรงนี้คือล่าสุดนี่คือปีไหนคะ
ปีที่แล้วก็ท่วมน้ำน้ำเละขึ้น

แต่นี่คือเป็นพายุที่เราทำให้เราพลาดใช่ไหม?
นี่มันเป็นพายุถ้าไม่น่ากลัว ว่าทุกๆปี
ไม่กี่หลังเลย มีไม่กี่หลังบอกก็ออกไปข้างนอกกันหมดแล้ว

คุณผู้ชมคะจากการถามชาวบ้านนะคะ ก็บอกว่า
ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาตลอดทั้งวันนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีคลื่นซัดลงมาที่บริเวณนี้นะคะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่มีคลื่นซัดมาหรือว่าพายุเข้ามาจริง
ก็จำเป็นจะต้องอบพยพออกไปอยู่ที่อื่นนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่จังหวัดสงขลาค่ะ